เหตุการณ์แบบนี้ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นกับใครหรือเปล่า
แต่ว่าถ้าคนเขามีปืนอย่าไปท้านะ
เหตุการณ์นี้ยิงขึ้นฟ้านะครับไม่ได้ยิงใส่

คือยิ่งท้าเดี๋ยวมันทำให้เขาอยากยิงอะเนาะ

ผู้ชายเสื้อเหลืองที่ถือปืนเป็นผู้ใหญ่บ้านนะ
ผู้ใหญ่บ้านตะบนนิคมพัฒนาอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองครับ
ส่วนผู้เสียหายคือนางสาวรุ่งทิพย์แล้วก็นายชัยวัฒน์คุณวัฒน์เป็นสามีภรรยากัน
เป็นลูกบ้านที่ถูกผู้ใหญ่บ้านทำร้ายแล้วชักปืนจะยิงขู่นั่นแหละ
นางสาวรุ่งทิพย์กับนายชัยชัยวัฒน์เนี่ยนะฮะ
ก็เล่าบอกว่าสองทุ่มยี่สิบแปดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
เธอไปเปิดร้านขายของในงานลอยกระทงใช่ไหมอยู่ในวัดชากผักกูด
ตะบนนิคมพัฒนานั่นแหละ นายชัยวัฒน์เนี่ยสามีเนี่ยก็ไปมีปากเสียงกับร้านฝั่งตรงข้าม
เธอก็เลยเดินไป เดินไปก็คงโมโหแทนสามีนะแทนผัวเนี่ย ครับ
ก็ไปพูดบอกว่าเฮ้ยพวกมึงมีปัญหาอะไรกัน
จากนั้นนะคุณผู้ชมผู้ใหญ่บ้านปรีเข้ามาตบพวกก็ให้
แล้วถามว่ามึงพูดมึงกับใครเออมึงพูดมึงกับใคร
พอนายชัยวัฒน์เนี่ยเห็นเมียถูกตบคราวนี้ก็นะครับ
ก็เข้าไปต่อยตะลุมบอลกับกลุ่มของผู้ใหญ่บ้าน
แล้วตอนนั้นแยกย้ายกันไปก่อนนะนี่พี่ชัยวัฒน์นั่งเสื้อขาวเนี่ยเขาก็กลับบ้าน
กลับบ้านไปพอตีสามชัยวัฒน์กลับมาที่งานใหม่
มาเจอผู้ใหญ่บ้านอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ก็ไปถามเลย
ถามแบบเมื่อกี้ตบเมียกูทำไม
คราวนี้ผู้ใหญ่บ้านชักปืนยิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัดแล้วขู่จะยิงอีกครับ
หนูถามว่าเฮ้ยพวกมึงมีปัญหาอะไรกันหนูพูดแค่นี้

ว่าเขาถามก่อนว่ามึงพูดมึงกับใคร

ที่นั่งอยู่หน้าร้านเขาลุกขึ้นมารุมผม

ผมก็ดื้อผมก็กลับมาอีก

เข้าไปถามมันว่ามึงตบเมียกูทำไม
แล้วเขาก็วิ่งหนีแล้วเขาก็ชักปืนออกมาตามคลิปอะครับ
หลังเกิดเหตุเขาก็ไปแจ้งความกันที่สภ.นิคมพัฒนา ตำรวจไม่ไปจับ ตำรวจไม่ไปจับ ครับ ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้าน คราวนี้ก็กลัวเนี่ยกลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมใช่ไหมเพราะว่าคือผู้เสียหายอ้างนะผู้เสียหายอ้างนะผู้ใหญ่เขาบอกว่าผู้ใหญ่เนี่ยเป็นผู้มีอิทธิพล
เออก็เลยมาร้องเรียนกับสื่อมวลชนนี่แหละครับ
พี่ชัยวัดเบิร์ตขออนุญาตเตือนพี่อีกทีนะ

เขามีปืนแบบนี้อย่าไปท้า